ข่าวต่อไปเอาทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยก็ช่างเขาก็มาซ่อมไฟอะดิ
นะครับมาซ่อมหม้อแปลงไฟฟ้าดูคลิปดิ แต่มันหันตัวมัน บางคนเนี่ยเอานั่นยก เออ เอาเอาไผ่ไป
เตรียมล็อกปูนั่นไว้ พอละพอละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปล็อกกันคือเก็บไว้ เดี๋ยวมันสงสัยพอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่เบิร์ดอะดูไม่ได้สงสัยอะไรจนมีลูกศรว่าผู้ก่อเหตุ
แล้วผู้ก่อเหตุไปอยู่อะไรมีเครนยกยกซ่อม
ใช่ช่างเหรอ คุณผู้ชมเบิร์ตดูผิด
ทำไมอะ นี่มันขโมยกันกลางวันแสกๆเลย
แล้วเครนนี้ อะผมพี่ถามพี่ถามน้ำแข็งว่า
ถ้าพี่เอาไอ้ลูกศรผู้ก่อเหตุออกน้ำแข็งจะคิดเรื่องราวนี้ว่าไง
ซ่อมช่างมาซ่อมเครนนี่คือเขาก็ทำงานอยู่แล้ว
จะไปมีโจรที่ไหนไปจ้างเครนมาก่อเหตุไม่มีหรอกพี่เบิร์ต
กลางวันแบบนี้ด้วย คนร้ายครับคือเจ้าหน้าที่วางแผนจับมามานานแล้ว

จนมาประสบเหตุอ้าวกำลังขโมยใช่ไหม

จับได้แน่ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูก่อนเลย
ถ่ายคลิปนี้นี่เจ้าหน้าที่ถ่ายนะ

เอากันให้เสร็จกันความผิดให้สำเร็จเดี๋ยวจับโชว์
นี่แหละครับตำรวจจับได้สองคนครับนายมีชัยบัวพวงอายุห้าสิบแปดปีแล้ว
นายบุญเสริมยิ้มศรีอายุสามสิบ
ทั้งสองคนนะครับร่วมกันก่อเหตุแล้วก็อีกสองคนหนีไปได้
ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้มีนายช่างโยธาชำนาญการ
ท่านเป็นหัวหน้าหมวดทางหลวงห้างฉัดลำปางได้รับแจ้งบอกว่า
มีคนร้ายมันขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่เลยนะครับในหลายพื้นที่ของลำปางกับเชียงใหม่

กระทั่งครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตามสืบตามสืบจนมาเห็นอย่างที่เบิร์ตบอก
บอกก็คือเห็นเลยว่ากำลังก่อเหตุก็เลยใจเย็นเลย
ถ่ายเก็บหลักฐานก่อนแล้วก็จับโชว์ซะเลยครับ

พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยก็จะว่าจ้างรถเครน สี่พัน นะ
เดี๋ยว สรุปคือเครนนี้ไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่เหรอแต่ไปจ้างมาเหรอ?

เป็นการลงทุนของผู้ต้องหา
ลงทุนสี่พันเอาเครนมามาขนหม้อแปลงไฟฟ้า
แล้วก็อ้างตัวกับเจ้าของเครนว่านี่เจ้าหน้าที่ไง

จะเอาหม้อแปลงไฟฟ้าไปเปลี่ยนซ่อมหลังจากนั้นก็ปีนเลยตามภาพนี้เลยคุณผู้ชมครับ
ปีนบนเสาไฟแล้วก็ใช้อุปกรณ์ถอดคั่วไฟก่อน
นำไปขายชายแดนส่งออกนอกประเทศครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอีกสองคนที่หลบหนีไป
แล้วเร่งขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ